ไปดูเหตุที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งที่บุรีรำนะคุณ
เป็นเหตุให้เพื่อนฆ่าเพื่อน
เหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าให้ฟังฮะ
จริงเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนแล้วนะครับ
นี่คือผู้บาดเจ็บคุณ
ผู้บาดเจ็บโดนกาดของร้านเหล้าเนี่ยต่อย
ต่อยจนบาดเจ็บแบบนี้ได้ยังไงคุณ
เพราะว่าเขาล้มหัวฟาดพื้น
แล้วก็แน่นิ่งแบบนี้จนต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลสุดท้ายนะคุณนะ
สภาพเป็นเจ้าชายนิทาแล้วไม่นานครับ

เสียชีวิตเมื่อวานสี่กรกฎาคม
คนที่เสียชีวิตคือนายภัยทูลมาสโพนทองหรือว่าทูลฮะ
เป็นคนที่โดนเพื่อนแท้แล้วคุณ
แต่เพื่อนแท้เป็นกาดของร้านเหล้า
ต่อยเขาให้แล้วก็จนเสียชีวิตแบบนี้

ใช่ฮะส่วนคนที่ต่อยนายทูลจนเสียชีวิต
คือนายน้อยหรือว่านายชายน้อยนานาวันอายุสามสิบเก้าปีเป็นกาดผับ
และอย่างที่บอกเป็นเพื่อนรักเป็นเพื่อนสนิทกับนายทูลด้วย
มอบตัวกับตำรวจและคุณผู้ชมดูนี่นะจังหวะที่นายน้อยเนี่ยมาเจอแม่ของนายทูล นายน้อยกับนายทูลเป็นเพื่อนกัน
แม่ก็รู้ แม่ก็บอกว่าน้อยทำไมทำทูลแบบนี้
ทำไมต้องฆ่าเพื่อนทำไมต้องฆ่าลูกของแม่
แล้วคุณผู้ชมดูนายน้อยนะตอนที่ก้มกราบขอโทษแม่นะฮะ
เขาเขาล่มแล้วตรงเนี้ย
หงายหลังลงไปฟาดใช่ไหมบ่มีไขตีบ่มีอันนี้เลยบ่ได้
คือนายน้อยเขาพยายามบอกนะผมเป็นหมู่กันเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกับทูลผมจะไปทำทูลทำไม
ตอนนั้นผมชกนะผมยอมรับแต่ว่าทูลเขาล้มหัวไปฟาด
ผมไม่รู้เลยว่าทูลเพื่อนผมจะเสียชีวิตคุณ

ว่าไม่มีใครอยากทำให้ทูลเพื่อนรักผมถึงตาย
แต่มันเป็นอุบัติเหตุครับว่าทูลล้มหัวฟาดไปกับพื้น
เลือดข้างในสมองพอรู้ว่าเพื่อนตายนะ
ผมเสียใจมากนี่ตอนเขาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเรานะ
คือนายน้อยก็เล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังนะ
คือร้านอาหารร้านเหล้านี้กำลังจะปิดใช่ไหม
ตัวเขาเองเป็นกาดของร้านเหล้าก็เดินดูความเรียบร้อยที่ร้านนะครับ
ซึ่งตอนนั้นก็มีลูกค้าบางส่วนที่รู้จักกันเนี่ยนะฮะ

คือลูกค้าอื่นเขารู้แล้วว่าร้านเลิกเขาก็กลับกัน
จะมีบางส่วนที่ยังอยู่รวมถึงนายภัยทูลเพื่อนผมด้วย
วายระรานกาดของร้านคือกาดคนอื่นๆเนี่ยผมในฐานะที่เป็นกาดด้วยแล้วเป็นเพื่อนทูนเนี่ย
ก็เลยเข้าไปเตือนบอกเฮ้ยเบาหน่อย
พูดจายียวนและยังตะโกนด่าไล่หลัง

แค่นั้น พ่อง พ่องก็คือเหมือนพ่อมึงอะไรเนี่ยนะฮะ
พอได้ยินคำอะไรนะฮะ ภาษาเหนือหรือเปล่าพ่อง
ไม่คุณคือพ่อมึงอะไรอย่างนี้นะฮะ
ได้ยินคำนี้แหละนายน้อยก็เลยเดือดนายน้อยหันกลับไป
หันกลับไปถามนายทูลแล้วยังไง
สุดท้ายนายทูลนะซึ่งเป็นเพื่อนรักกันเนี่ยนะ
ท้าชกต่อยดวนกันแบบตัวต่อตัว
นี่นายน้อยบอกโอเคตัวต่อตัวได้เลยก็เลยชกต่อยกันนะฮะ
และทีนี้เพื่อนคนอื่นมาห้ามให้แยกย้ายกัน
ยืนยันว่าเพื่อนคนอื่นไม่ได้ไปรุมทำร้ายนายทูล
แล้วนายทูลตอนแรกก็ยังยืนอยู่นะ
นายน้อยหันหลังกลับไปแล้วไม่สนใจนายทูลแล้ว
ได้ยินเสียงอีกทีเหมือนคนล้ม
ปรากฏหันไปดูคีย์นายทูลล้มและเชื่อว่าหัวฟาดพื้น

ตอนหลังพอรู้ว่านายทูลอาการหนักจนถึงขั้นเสียชีวิต
ผมก็ตกใจผมอยากจะมาขอโทษแม่ของนายทูลแม่ของเพื่อนรักผมนะฮะ
แต่ทีนี้คุณแม่ของนายทูลก็คือคุณป้าบุญร่วมเนี่ยนะฮะ
คุณป้าไม่เชื่อนะว่าลูกจะล้มหัวฟาดพื้นไปเอง
เพราะดูสภาพแล้วลักษณะลูกเหมือนถูกรุมทำร้าย

แก้มทั้งสองข้างบวมและมีคางแตก
แล้วดูตอนนี้สิที่ลูกรักษาอยู่
แม่ก็ไปเช็ดเนื้อเช็ดตัวเช็ดทุกอย่างให้ลูกเลย
แต่สุดท้ายลูกก็มาจากไปนะครับ
ทีนี้ตำรวจก็สอบปากคำนายน้อยนะฮะ

และสอบปากคำคนอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ก็ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวผู้ตายด้วยนะฮะ